เจอกันครับ จับปากกาฆ่าเผด็จการจับปากจับปากกาฆ่าเผด็จการจับปากกาฆ่าเผด็จการจับปากกาฆ่าเผด็จการจับปากกาฆ่าเผด็จการ สี่เดือนเท่านั้นเองนะครับที่เริ่มก่อร่างสร้างตัวแล้วก็เริ่มทำกิจกรรมทางการเมือง แต่ก็ได้รับความเมตตาจากพี่น้องประชาชนอย่างมาก เราก็พยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดด้วยความตรงไปตรงมา

เราปรารถนา แต่ผมก็ขอขอบคุณทุกๆคน นะครับปัญหาของ

มีอีกมาก คนที่อยู่ก็ต้องทำงานไป
สำหรับผมกรรมการบริหารพรรคทุกคน
ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม
เราจะทำตัวให้เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองครับ
การหาเสียงยังคงดำเนินไปอย่างปกตินะคะ
เรื่องคดีความเรามีทีมกฎหมายดูแลอยู่
และพรรคอนาคตใหม่ยืนยันว่าไม่ได้หวั่นไหว

ขอให้ประชาชนช่วยกันจับตามองว่า
เป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือไม่
เป็นความตั้งใจที่จะสกัดกั้นพักอนาคตใหม่

ที่เห็นว่าประชาชนให้การตอบรับเรา

ด้วยประชาชนที่อยู่เคียงข้างเรา

เพราะว่าเหลือแค่ไม่ถึงยี่สิบวัน

งานหนักขึ้นแล้วก็การสกัดกั้นคงจะรุนแรงขึ้นทุกขณะ

คนที่กลัวตอนนี้ไม่ใช่เรา
แต่คือคอสชคือคนที่กำลังสูญเสียอำนาจค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะหัวข้อรายการวันนี้เนี่ย
ถ้าดูตลอดทั้งสัปดาห์ต้องเป็นเรื่องนโยบาย
ด้านปากท้องเศรษฐกิจนะคะ
แก้หนี้แก้จนนะคะเพิ่มอำนาจให้กับประชาชน
แต่เดี๋ยวดิฉันให้แขกรับเชิญวันนี้เลือกเองก็แล้วกันนะคะ
เพราะว่า อารมณ์ตลอดทั้งวันมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะคะ

แล้วลองดูท่วงทำนองแบบมองเข้าไปเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่ตอนที่วงขอนแก่นที่เราไปดีเบตแล้ว

วันนั้นที่ฉันนั่งใกล้สุดกับอาจารย์ปียบุตรนะคะ

ปกติอนาคตใหม่ไม่เคยต้องโดนกำหนดกรอบขนาดนี้
ปกติจะพูดโครงสร้างเรื่องการเมืองสังคมเป็นหลักใช่ไหมคะ

พูดก็ยังไม่ไวแตะโครงสร้างค่ะคุณผู้ชมเรื่องเศรษฐกิจนะคะ
วันนี้เนี่ยมีเรื่องของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
จริงเป็นพื้นที่ของพักอนาคตใหม่วันนี้

หัวหน้าพักอนาคตใหม่สวัสดีค่ะ คือจริงๆดิฉันก็เตรียม ถามนโยบาย เศรษฐกิจของพรรคอนา สวัสดีครับ ครับผม
ตใหม่มาแต่ดูบรรยากาศแล้ววันนี้เอาเลือกเองเลยค่ะอยากจะ
พื้นที่ยังไงก็ได้ค่ะคุณธนทรอยากจะให้พื้นที่กับอะไรมากกว่ากันระหว่างเรื่อง

อาจจะคุยเรื่องเหตุการณ์

แล้วหลังจากนี้เรามาคุยเรื่องนโยบายตามแผนแรก

คุณธนทรมีความรู้สึกต่อ

หรือเริ่มวิตกกับสิ่งที่อนาคตใหม่ก็อาจจะโดน
และพักอื่นที่เขาเมาส์กันเนี่ยก็อาจจะโดนคะ
เอาเรื่องที่เกี่ยวกับเราก่อนนะครับ
ผมก็ต้องบอกว่าธนทรและชาวอนาคตใหม่
ไม่ได้หวั่นเกรงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ
เราทำด้วยความปรารถนาดีที่อยากจะเอาประเทศไปให้ไกลกว่านี้
เราเห็นศักยภาพของประเทศไทยว่าประเทศไทยเราไปได้ไกลกว่านี้
แต่ที่ผ่านมามีล็อกมีพันธนาการ
ที่ทำให้เราไม่สามารถปลดปล่อยศักยภาพของประเทศไทยได้
ดังนั้นเราทำไปด้วยความหวังดีสิ่งที่เราทำเราเชื่อว่า
นโยบายของเรานะครับชุดความคิดของเราเป็นสิ่งที่จะนำประเทศไทยออกจากความขัดแย้ง
นำประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย นำประชาชนกลับเข้ามาศรัทธา

ดังนั้นเดินหน้าด้วยความจริงใจกับประชาชนพูดในสิ่งที่เราคิดนะครับกับประชาชน
ผมคิดว่าถ้าเราเดินไปแบบนี้ไม่มีความกังวลเดินไปข้างหน้าทุกวันทำงานให้หนักแน่น
ดังนั้นที่เกี่ยวกับพรรคอนาคตใหม่ไม่มีความกังวลใจอะไรครับ
หลักการที่ฉันเข้าใจวิธีการมองสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ของอนาคตใหม่นะคะ
แต่เอาจริงข่าวคราวที่ได้ยินมาเมื่อเมื่อเข้าไปสู่แวดวงการเมืองแล้ว
รู้มากกว่านักข่าวอยู่แล้ว เป็นเป้าป่ะคะอนาคตใหม่ ก็ เรา
เราคิดว่าปฏิเสธไม่ได้เลยกระแสความนิยมที่เกิดขึ้นกับพรรคอนาคตใหม่
ที่ค่อยๆสั่งสมกันมาเรื่อยๆนะครับวันนี้เห็นแล้วว่ามันเป็นกระแสที่จับต้องได้
เป็นกระแสที่เปลี่ยนเป็นคะแนนได้จริง แล้วก็ต้องยอมรับว่า
พรรคอนาคตใหม่มีแนวนโยบายที่อาจจะสั่นคลอนสถานะของผู้มีอำนาจปัจจุบัน
ซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจโดยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ดังนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจครับกลุ่มผู้ที่มีอำนาจปัจจุบันจึง
ต้องการพยายามที่จะทำลายเรา ต้องการพยายามที่จะลดความเชื่อถือของเรา
ด้วยการทำลายเราด้วยการใช้ข่าวที่ไม่มีที่ไม่เป็นความจริง
ใช้ข่าวที่ทำให้ประชาชนเกลียดชังชิงชังเรา
ก็ต้องบอกว่า เอ่อ เราเห็นว่าการกระทำแบบนี้เป็นการเมืองแบบเก่า
การเมืองแบบเก่าที่ มันทำให้ประเทศไทย สิบสอง ปีที่ผ่านมามันเดินทางไปไม่ถึงไหน
ก็เพราะการเมืองแบบนี้เพราะมุ่งหวังที่จะทำลายกัน
ถ้าไปดูการทำงานของอนาคตใหม่ตั้งแต่ก่อตั้ง
จะเห็นได้เลยว่าเราไม่มีการทำงานการเมืองที่มุ่งหวังทำลายคนอื่น
ด้วยข่าวเท็จด้วยข่าวที่ทำให้ประชาชนเกลียดชังกัน
เราไม่ทำการเมืองแบบนั้นนะครับเราคิดว่าการทำงานเมืองแบบนั้นเป็นการเมืองแบบเก่า
หรือสมาชิกพรรคมันสร้างความอึดอัด
แล้วก็ระแวงว่าจะเกิดความขัดแย้ง อาจจะเท่าเดิมหรือไม่น้อยกว่าเดิมอะค่ะ
ผมถามคุณจอมขวัญอย่างนี้ สมมุติคุณจอมขวัญขโมยรถของผมไป
แล้วผมไปขอรถของผมคืนไปทวงรถของผมคืน
คุณจอมขวัญก็บอกว่า อย่ามาทวงคืนเลย เดี๋ยวจะเกิดความวุ่นวาย
เดี๋ยวเพื่อนบ้านจะแตกตื่นเดือดร้อนกัน ตกลงใครผิดฮะ
คนที่เอารถไป หรือคนที่เป็นเจ้าของรถที่ไปทวงคืนผิด
ผมคิดว่ามันเป็นกรณีเดียวกันนะครับอำนาจสูงสุด ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยเป็นของประชาชน
วันนี้มีคนแย่งชิงอำนาจจากประชาชนไป
แล้วก็ หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความหวาดกลัวความวุ่นวายไว้เต็มในสังคมเลย
ทุกคนก็กลัวความวุ่นวายไปหมด ผมอยากจะให้มองมุมกลับ
อยากจะชักชวนสังคมไทยให้มามองกันจริงๆว่าชนวนแห่งความวุ่นวายอยู่ที่ใคร
ใครเป็นชนวนของความวุ่นวาย
ผมเสนอว่า เรามองว่าใครเป็นคนยึดอำนาจไปจากประชาชน
แล้วไม่ยอมคืนอำนาจกลับสู่ประชาชน
เพราะเราเห็นแล้วว่าคอสชวางแผนไว้หมดที่จะสืบทอดอำนาจ
รัฐธรรมนูลเขียนมาชัด แต่งตั้งสวเอง แต่งตั้งใช้มาตรา สี่สิบ
ต่อเวลาให้กับตุลาการสารรัฐมนูลเอง
ชาติด้วยตัวเองสิ่งต่างๆเหล่านี้มันชัดเจน ว่าเป็นความตั้งใจที่จะสืบทอดอำนาจของคสช.
ถ้าคอสชคืนอำนาจให้กับประชาชนไม่มีความวุ่นวายทุกอย่างจบ
ดังนั้นผมอยากให้มองมุมใหม่ชนวนแห่งความขัดแย้งของความวุ่นวาย
ถ้าหากจะเกิดขึ้นไม่ใช่เป็นเพราะประชาชน
ที่ไปลุกขึ้นทวงสิทธิเสรีภาพ ที่ไปลุกขึ้นทวงความเป็นธรรม
แต่เป็นเพราะคอสชที่เอาอำนาจไปจากประชาชนและไม่คืนประชาชน
ดิฉันไม่วิพากษ์วิจารณ์เป้าหมายของพรรคอนาคตใหม่นะคะ
แต่อาจจะตั้งข้อสังเกตได้ว่า พักอนาคตใหม่มาทวงรถของตัวเองคืน
แต่ไม่ต้องตะโกนบอกได้ไหมล่ะว่าใครขโมยไปก็พูดกันเบา

พรรคอนาคตใหม่เนี่ยเป็นพรรคการเมือง และการที่เรามาตั้งพรรคการเมือง
ถ้าเราถ้าเราไม่เชื่อมั่นในระบบรัฐสภาเราไม่ต้องพักการเมืองก็ได้
เราไปตั้งเป็นองค์กรการเคลื่อนไหวบนถนนรูปแบบใหม่ก็ได้
แต่เราเลือกที่จะเข้ามาการเมือง เพราะเราศรัทธา เพราะเราเชื่อว่ารัฐสภาเป็นกระบวนการเดียว
ที่จะนำประเทศไทยออกจากความขัดแย้งได้
ดังนั้นวิธีการที่จะทวงคืนอำนาจที่เป็นของประชาชนมา
พรรคอนาคตใหม่เชื่อว่าใช้รัฐสภาเป็นพื้นที่ที่ดีที่สุด
ก็ต้องบอกว่าพรรคอนาคตใหม่ตั้งใจจะรณรงค์อย่างต่อเนื่องอย่างแข็งขันและระยะยาว
เพื่อให้ประชาชนเข้าใจว่าปัญหาของรัฐมนูลคืออะไร
ปัญหาของการสืบทอดอำนาจคืออะไร
ปัญหาของเศรษฐกิจกับการเมืองที่มันเกี่ยวยงกัน
ยังแยกไม่ออกมันเกี่ยวข้องกันอย่างไร
เราจะรณรงค์เรื่องต่างๆอย่างเหล่านี้อย่างต่อเนื่องอย่างระยะยาวและอย่างแข็งขัน
แล้วใช้พื้นที่ในสภาเป็นตัวรณรงค์ ด้วยสันติวิธี
ดังนั้นเราไม่มีนโยบายที่จะไปก่อให้เกิดความขัดแย้งใด
นอกจากกระบวนการในสภาในรัฐสภาอย่างที่พวกเราทำมาตลอดสิบเดือนที่ผ่านมา
ชูประเด็นให้สังคมเห็นรณรงค์อย่างหนัก
เข้าไปพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนให้เข้าใจถึงปัญหา
เพื่อให้เขามาเลือกเราเมื่อเรามีอำนาจเราทำอย่างที่เราพูด
เป็นกระบวนการประชาธิปไตยปกติไม่นำไปสู่ความรุนแรงไม่นำไปสู่ความวุ่นวาย
ฉันขอกลับมาประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับบรรยากาศของวันนี้นะคะ
คือไม่ว่าอนาคตใหม่จะอธิบายอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย
อันนี้แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละพักแต่ละคน
แต่ว่าวิธีการที่เลือกใช้นะตอนนี้สุดท้ายแล้วอนาคตใหม่คิดว่าตัวเองชะตากรรมเนี่ย
จะเหมือนที่ไทยรักษาชาติเจอไปหรืออาจจะเหมือนที่เพื่อไทยโดนมองไว้ว่าอาจจะเจอด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเรากังวล ถ้าเรากลัวว่าทำอย่างงู้นก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ถ้ากลัวว่าทำอย่างงู้นเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ต้องทำ
เมื่อไม่ทำก็จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงไม่ได้พรรคอนาคตใหม่ตั้งพรรคมาเพื่อต้องการการเปลี่ยนแปลง
พรรคอนาคตใหม่ตั้งพรรคมาเพราะเรามีอุดมการณ์มีแนวคิดที่เป็นของเราเองที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร และแนวคิดนั้นก็คือแนวคิดที่อยากจะผลักประเทศไทยไปข้างหน้าทำให้ประเทศไทยไปได้ไกลกว่านี้สลัดพันธนาการที่ล็อกเราเดิมๆออกไป
ดังนั้นถ้าเรากลัวกับอุปสรรค ถ้าเรากลัวกับโครงสร้างที่ไม่ชอบธรรม ป่านนี้ก็นอนอยู่บ้านไปแล้ว นะครับเราไม่กลัวแล้วมันก็พิสูจน์แล้วว่าถ้าเราเดินทางอย่างหนักแน่นเข้มแข็งแล้วเราไม่กลัวคนที่จะต้องกลัวประชาชน คือผู้ที่ถืออำนาจ โดยไม่ชอบธรรมต่างหากอืมพวกเขาต่างหากที่จะต้องกลัวประชาชนเมื่อประชาชนลุกขึ้นยืนขึ้น
วันนี้ทางพรรคอนาคตใหม่ซึ่งก็เพิ่งมีจะมีแถลงไปนะคะมีจุดยืนอย่างไรต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรณีพรรคไทยรักษาชาติแล้วมองอย่างไรกับภาพรวมทั้งหมดของวันนี้คะ ครับ ครับ ก็ต้องบอก
ว่า ก็ต้องบอกว่าประการแรกก่อนนะครับ เอ่อ เราเห็นว่าการรวมตัวกันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตย
พรรคการเมืองคือการรวมตัวของกลุ่มคนที่มีความคิดแบบเดียวกัน
ผมอยากให้นึกอะไรออกนึกคนรักป่าสมมุติสมมุติเราเป็นคนรักป่าอยากจะเข้าไปแก้ปัญหาเรื่องป่าในประเทศไทย
เราทำยังไงครับ เรารวมตัวกันถูกไหมครับ อาจจะรวมตัวเป็นสมาคมเพื่อรณรงค์หรืออาจจะรวมตัวกันเป็นพรรคการเมือง
นี่คือพรรคการเมืองคือการรวมตัวของคนที่มีความคิดแบบเดียวกัน นี่คือสิทธิพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตย
ดังนั้น การปกป้องไว้ซึ่งสิทธิพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยเป็นเรื่องสำคัญ อันนี้ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่สองเราคิดว่า ในรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับมีการยุบพรรค ที่สำคัญไปแล้วสองครั้ง นะครับ
การยุบพรรคที่สำคัญไปแล้วสองครั้งมันอาจจะทำให้ประชาชนตั้งข้อสงสัยได้ว่าการยุบพรรค เป็นการทำลายคู่แข่งทางการเมืองหรือเปล่า
มันทำให้ประชาชนอาจจะตั้งข้อสงสัยในกระบวนการยุติธรรม
ข้อที่สามผมก็ต้องบอกว่า อีกเท่าไหร่นะฮะสิบเจ็ดวันหรือเปล่าสิบเจ็ดวันจะถึง วันเลือกตั้ง อยู่แล้วนะครับวันเลือกตั้งใช่ไหมคะ
พรรคไทยรักษาชาติจะทำถูกทำผิดอย่างไร ปล่อยให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจดีกว่า บรรยากาศของการเลือกตั้งควรจะเป็นบรรยากาศที่เปิด
ถ้าไทยรักษาชาติทำผิดประชาชนไม่เห็นด้วยพวกเขาจะลงโทษไทยรักษาชาติเองนะครับ
ดังนั้นเหลือเวลาอีกเพียง สิบกว่าวันเนี่ยนะครับไม่ควรจะมายุบตอนนี้นะครับ
ดังนั้นผมก็ต้องบอกว่า ผมก็ต้องบอกว่าบรรยากาศประชาธิปไตยจะเกิดขึ้นได้ เมื่อ มีประชาชนทุกคนมีเสรีภาพนะครับ
ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น ดังนั้นไม่ควรจะปิดโอกาสของประชาชนตรงนี้ในช่วงเวลาที่เหลืออีกสิบ สิบกว่าวัน
ของกฎหมายที่เขียนเอาไว้แล้วก็มีองค์กรที่ตามกฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าต้องวินิจฉัยตัดสินคุณธนาธรจะปฏิเสธครับครับ
กลไกนี้ได้ยังไงอะคะ คือผมคิดว่าถึงวันนี้นะครับ
ผมคงไม่อาจจะสามารถนะครับกล่าวถึงตัวเนื้อความของคำวินิจ
ฉัยได้โดยสะดวกใจนะครับแต่ก็อยากจะให้ทุกท่านเรียนให้ทุกท่าน
ทราบไว้ผมยังเชื่อมั่นว่า ประชาชน เป็นผู้ที่ตัดสินที่ดีที่สุด
เกี่ยวกับการกระทำของพรรคการเมือง ไม่ว่าพรรคการเมืองนั้นจะเป็นพรรคการเมืองใด
ส่วนประการสุดท้ายที่พรรคอนาคตใหม่เห็น เราเห็นแล้วว่า เอ่อ
รัฐมนูลนะครับให้อำนาจที่ไม่เหมาะสมกับหลายหน่วยงาน
เราต้องการเห็นเห็นการจัดความสัมพันธ์ใหม่
ระหว่างสถาบันระหว่างหน่วยงานที่มีอำนาจทางการเมืองต่าง
ความสัมพันธ์ใหม่ให้เราเคารพเสียงข้างมาก
ขณะเดียวกันก็รับฟังเสียงข้างน้อย ให้เรา สามารถตรวจสอบ
ผู้ที่ใช้อำนาจตุลาการของประชาชนได้ ให้เราสามารถตรวจสอบองค์กรอิสระ
ที่ใช้อำนาจที่มาจากประชาชนได้ผมอยากเห็นการเอ่อ
แก้ความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรต่างๆเหล่านี้ที่ใช้อำนาจของประชาชน
โดยถือเอากรณีของไทยรักษาชาติเป็นบทเรียน อืมนี่ฉันขอต่อไปอีก
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยนะคะกรณีที่เกิดขึ้นของไทยรักษาชาตินะ
ตั้งแต่ตอนแรกเลย กระทั่งมาขั้นตอนของกกต.
แล้วก็ระหว่างรอสารรัฐธรรมนูลเนี่ย คนที่เห็นว่ากลไกนี้ยังทำงานได้อยู่
มีจำนวนมากนะคะคุณธนทรว่าสิ่งที่เนื้อหาที่ไทยรักษาชาติทำเนี่ย
มันปล่อยผ่านไม่ได้หรอกมันไม่ใช่ขั้นตอนที่ประชาชนจะตัดสินว่าพักการเมืองไหนควรจะชนะหรือแพ้
เขาจะเลือกใช้หรือเขาไม่เลือกใช้มันเป็นคนละเรื่องกันเลยนะคะ
ธรมีคำอธิบายไหมเพราะว่ามันชัดอะสิ่งที่ไทยรักษาชาติทำน่ะ
เราจะไม่เข้าไปในคำวินิจฉัย คือคือผมคิดว่ามันแยกกันไม่ได้นะครับ
ถ้าจะพูดเรื่องนี้มันก็ต้องพูดถึงคำวินิจฉัยใช่ไหมครับว่าคำวินิจฉัยมัน มัน
พูดว่ายังไงบ้างนะครับ คือ ด้วยข้อจำกัดนี้มันอาจจะทำให้เราไม่สามารถพูดคุยกันเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาได้ อืม
นะครับเพราะต่างคนก็ต่างเห็นต่างกันนะครับบางคนก็เห็นว่ากรณีนี้นะครับ
ก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอน นะครับแต่ถ้าพูดถึงขั้นตอนอย่างเดียวก็ต้องพูดว่า ค่ะ
มีเหตุอันใดที่กรณีนี้จึงมีการความจำเป็นนะครับที่จะต้องเร่งรัดขั้นตอนให้เกิดขั้นตอน
ในการทำงานของกระบวนการยุติธรรมที่เร็วกว่าคดีอื่นๆนะครับถ้าจะพูดถึงขั้นตอนกระบวนการทางกฎหมาย
ส่วนเรื่องเนื้อหากฎหมายนะครับว่ามันถูกมันผิดอะไรยังไงนะครับพูดเตือนตอนนี้อาจจะไม่เหมาะสม
ค่ะ ใช่ใช่มันมีกรอบของมันอยู่ เข้าใจค่ะทีนี้ในส่วนของ เอ่อ ครับผม
พรรคอนาคตใหม่เองจริงๆมันรุงรังอยู่หลายเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นกฎหมายใช้กฎหมายทางการเมือง
กฎหมายธรรมดาหรือใดๆก็แล้วแต่เอาจริงๆทางอนาคตใหม่เน้นเคยเห็นคุณธนาธรได้พูดผ่านสื่ออยู่หลายต่อหลาย ครั้งว่าอืมอืม
การสละชีวิตที่สบายมาลงสนามแบบนี้ในห่วงเวลาลอยต่อแบบนี้ เตรียมไว้ถึงขั้นสูงสุดกับชีวิตตัวเองอยู่แล้ว
แต่คำถามคือว่าประเมินไว้กับคนในพรรคไหมคะคือตอนนี้เอาล่ะต้องยอมรับอนาคตใหม่เป็นที่รู้จักส่วนหนึ่งคือจะชอบมิติใดก็แล้วแต่ที่ตัวหัวหน้าพรรคแล้วก็คนอื่นๆในพรรคก็ตาม
แต่ถ้าคุณธนทรไม่อยู่อนาคตใหม่จะยังเป็นอนาคตใหม่ที่คนอยากจะเลือกใช้อยู่หรอคะ?
เป็นอยู่คือไม่มีธนทรก็มีปิยบุตรไม่มีปิยบุตรยังมีพงศกรยังมีกุลธิดามีรณวิทย์มีใครเยอะแยะเลย นะครับ

อะไรนะฮะ ผมคิดว่าอนาคตใหม่ เป็นความฝัน อนาคตใหม่เป็นคนที่มีอุดมการณ์ร่วมกันมารวมตัวกัน ค่ะ
ดังนั้นการที่จะจัดการเฉพาะผู้นำของพรรค ผมคิดว่าอุดมการณ์จะยังอยู่ ความฝันที่จะเห็นสังคมที่สวยงามกว่านี้จะยังอยู่
ดังนั้นผมไม่เป็นห่วงเรื่องนี้เลยครับเราเดินหน้าอย่างที่บอกเดินหน้าอย่างตรงไปตรงมาพูดเราสิ่งที่เราคิด
พูดในสิ่งที่พวกเราฝันให้กับประชาชนเข้าใจอย่างจริงใจและอย่างจริงจังนะครับส่วนอะไรจะเกิดมันเป็นสิ่งที่พวกเราควบคุมไม่ได้
ถ้าจะไปคิดแต่ปัจจัยที่พวกเราควบคุมไม่ได้ มันก็จะไม่ได้ทำอะไร ผมก็ต้องบอกว่า จะได้มาซึ่งเป้าหมาย
จะได้มาซึ่งความฝันจะได้มาซึ่งความสำเร็จ มันทำไม่ได้หรอกถ้าเราไม่เสี่ยง ไม่มีอะไรไม่มีความสำเร็จไหน
จะได้มาด้วยการไม่มีความเสี่ยง
คิดไหมคะจนถึงตอนนี้ว่าเอ๊ะจริงเราเลือกจังหวะถูกไหมที่ลงมาสนามการเมืองในในวาระที่การเมืองมันมีรอยต่ออยู่ตรงนี้
จริงควรจะอาจจะผ่านไปสักสมัยสองสมัยของการเลือกตั้งไหมคะแล้วค่อยลงมามันน่าจะแบบ
ผมคิดว่าช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะ คือผมคิดว่า สองถึงสาม เหตุผลก็คือเหตุผลที่ หนึ่ง ก็คือการเข้ามาของเทคโนโลยีนะครับ การเข้ามาของโซเชียลมีเดีย
ไม่มีการเลือกตั้งครั้งไหนในประวัติศาสตร์ไทยที่การที่จะสื่อสารกับประชาชนเป็นวงกว้างขนาดนี้และถูกขนาดนี้มาก่อน
เวลาเราต้องการจะสื่อสารอะไรกับประชาชนเดี๋ยวนี้ ต้นทุนนี่น้อยมาก นะครับ จากเดิมในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านๆมา การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของประชาชนถูกจำกัดอยู่ที่หนังสือพิมพ์
ผมเชื่อว่าตรงนี้จะทำให้ไม่มากก็น้อย ภูมิศาสตร์การเมืองของการเลือกตั้งเปลี่ยนไป นะครับอันดับที่สองที่ผมเห็นว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมผมคิดว่าความขัดแย้งของการเมืองไทยในรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมา มันได้สร้างความตื่นตัวทางการเมืองขนาดใหญ่ขึ้นในประเทศไทยประชาชนตื่นตัวการเมืองขึ้นเยอะนะครับเข้าใจการพัฒนาปัญหาของการพัฒนาการเมืองไทยขึ้นเยอะ
คิดว่า นี่คือช่วงเวลาที่ สิ้นหวังที่สุดของการเมือง นะครับนะครับอยากจะพูดอย่างนั้นก็ได้นะคือ และไม่มีพรรคไหนที่ ไม่มีพรรคไหนที่ออกมาพูดวาระที่ก้าวหน้าวาระที่จำเป็นจริงๆพรรคเพื่อไทยบอบช้ำเกินไปที่จะพูดในวาระที่ก้าวหน้า ถ้าไม่มีพรรคอนาคตใหม่ นะครับการพูดเรื่องวาระก้าวหน้าอย่างเช่น
อย่างเช่นการปฏิรูปกองทัพ นะครับหรืออย่างเช่นการยุติระบบราชการรวมศูนย์ที่อยู่ที่ส่วนกลาง นะครับผมคิดว่าก็คงจะมาไม่ได้ไกลขนาดนี้ย้อนหลังกลับไปหนึ่งปีใครจะคิดว่าเรื่องปฏิรูปกองทัพจะเป็นเรื่องที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในสังคม นะฮะผมคิดว่า ในแง่นี้พรรคเพื่อไทยก็มีปัญหาในตัวมันเอง

ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาจากเจตจำนงของพวกเราชาวอนาคตใหม่ ซึ่งเป็นเจตจำนงอิสระ และเป็นเจตจำนงที่เป็นของพวกเราเอง นะครับ
สองสามพรรคที่เขาแตกกันเขาก็ไม่บอกใครว่าเขาเกี่ยวกันนะคะถ้าคุณธนาธรคุยกับคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์จะบอกดิฉันเหรอคะ
ก็ผมคิดว่าให้เวลาเป็นตัวตัดสินน่าจะดีที่สุดว่าสิ่งที่พวกเราทำนะครับทำไปเพื่ออะไรเป้าหมายอยู่ที่ไหนเวลาจะเป็นตัวตัดสินที่ดีที่สุดนะครับผมก็คงบอกแต่ข้อเท็จจริงนะครับส่วนประชาชนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินดูสิ่งที่เราทำ
ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าจะ พูดถึงนโยบายของพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะหลุดจากการเมืองหรือเปล่านะคะ ได้ครับ
ดิฉันก็พยายามอ่านแต่คำอธิบายเหมือนอ่านนโยบายทางการเมืองยังไงบอกไม่ถูกนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลองฟังวิธีคิดของอนาคตใหม่
ให้มันเร็วที่สุดหายใจเฮือกขึ้นมาได้ไหม
อนาคตใหม่ต้องรอแก้กฎหมายเหรอสักครู่ค่ะ

คุณผู้ชมคะตอนแรกดิฉันก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่า
เมื่อต้องถามพักอนาคตใหม่เรื่องนโยบายปากท้องเนี่ย

แต่ว่าเวลาพูดทีไรมันจะไปแตะโครงสร้างขนาดใหญ่
แล้วก็ใช้เวลาอย่างน้อยก็แก้กฎหมาย
หรือโครงสร้างต้องหาพักพวกที่เอาด้วย

มันจะมันจะไม่เร็วอะค่ะของพักอนาคตใหม่
คือผมคิดว่าปัญหาเศรษฐกิจมันต้องแก้สองอย่าง
ก็คือต้องแก้ระยะสั้นพร้อมกับการแก้ระยะยาว
นะครับก็ต้องบอกว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน

และเป็นเรื่องที่รัฐบาลใดก็ตาม

จะพูดว่าไงเราไม่ลังเลนะครับเราคิดว่าการสนับสนุนราคาสินค้าเกษตร
ต้องกล้าพูดกับพี่น้องประชาชนจริงว่าถ้าจำเป็นต้องทำ
อย่าไปกลัวถูกกล่าวหาว่าเป็นประชานิยมหรืออะไรก็แล้วแต่

ผมยกตัวอย่างให้ดูในประเทศที่พัฒนาแล้วหลายประเทศเขาก็สนับสนุนราคาสินค้าเกษตรกัน
ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาสนับสนุนชาวนาของเขาเยอะมาก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสนับสนุนชาวนาด้วยการกีดกันการแข่งขันจากภายนอก
ข้าวไทยส่งไปออกไปญี่ปุ่นนี่เท่าไหร่รู้ไหมครับภาษีนำเข้า
ส่งข้าวไทยไปญี่ปุ่นนะ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์โดนกำแพงภาษีที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนำเข้าเครื่องจักรส่งออกเครื่องจักรมาที่ประเทศไทย
ภาษีนำเข้าเครื่องจักรประเทศไทยจากญี่ปุ่นเท่าไหร่ทราบไหมครับ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
นึกออกไหม ใช่ไหมขณะที่ของเครื่องจักรของเขาร้อยหนึ่งมาขายที่ประเทศไทยร้อยสิบบาท กี่เท่าต่อกี่เท่า
ข้าวของประเทศไทยร้อยหนึ่งไปขายที่ญี่ปุ่นเจ็ดร้อยบาท นี่จะเห็นได้เลยว่ามีการปกป้องมีการสนับสนุน สินค้าเกษตร
อเมริกาก็มีนะครับอเมริกาก็สนับสนุนนะครับเกษตรกรของเขาอย่างเป็นระบบนะครับ
ดังนั้นผมคิดว่าไม่ต้องเคอะเขินนะครับการสนับสนุนราคาสินค้าเกษตรกรเมื่อเข้าไปแล้ว ก็ต้องทำทันที
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรใน หลายพืชเศรษฐกิจหลักนะครับที่หลายปีที่ผ่านมาราคาลดลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกษตรกรรายได้ลดลงแล้วก็ภาระหนี้สินเพิ่มขึ้น นะครับ
แต่อย่างไรก็ตามเราเชื่อว่าการทำแบบนี้ ไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืน ไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาที่ถาวร
คุณจอมขวัญทราบไหมครับ จากการเดินทางของผมเดินทางไปหลายจังหวัดที่ผ่านมาปัญหาอะไรเป็นปัญหาหลักในด้านเศรษฐกิจ ทราบไหมครับ
เรื่องอะไรคะ การจ้างงาน
การจ้างงานไม่มีงานที่มีคุณภาพในต่างจังหวัดเลยนะฮะเราจะเห็นได้ว่างานที่มีคุณภาพผมยกตัวอย่างงานระดับสัก๓๐๐๐บาทต่อเดือนในต่างจังหวัดหายากมากนะแทบจะไม่มีการจ้างงานไม่ต้องแปลงสามหมื่นบาทกว่าเดือนในขณะที่งานระดับสามหมื่นบาทกว่าเดือนจะหาได้ก็อยู่ที่กรุงเทพสมุทรปาการชนบุรีระยองเท่านั้น
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับค่าคลองชีพของแต่ละที่ที่แตกต่างกันใช่ไหมครับไม่เกี่ยวนะเรากำลังพูดถึงงานเนี่ยค่าคลองชีพเท่าไหร่ไม่รู้แหละไม่ต้องสามหมื่นก็ได้สองหมื่นห้ายังหายากเลยในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับงานที่จ้างงานได้แล้วการที่เราไม่มีงานเพียงพอในต่างจังหวัดทำให้เกิดการทำให้เกิดการอพยพของแรงงานมาอย
ทำให้เกิดปัญหาก็คือความแออัดของเมือง การพัฒนาที่ไม่เท่าเทียมกันนะครับเมืองใหญ่ๆก็ไม่ได้เตรียมตัวรองรับกับการอพยพของแรงงานขนาดใหญ่ มาดีพออย่างกรุงเทพเราก็เห็นกันแย่งกันใช้รถแย่งกันใช้ถนน นะครับ รวมถึงเกิดปัญหา ครอบครัว ต้องยอมรับว่าครอบครัวซึ่งเป็นสถาบันที่ควรจะต้องเข้มแข็งที่สุด ก็ต้องแตกแยก

ทุนขนาดใหญ่ที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพแล้วไปตั้งโรงงานลูกที่อยู่ในภาคตะวันออก
นี่คือกลุ่มคนที่ได้รับผลประโยชน์จริงจากการพัฒนาพื้นที่ในภาคตะวันออก
เอาไปตั้งในต่างจังหวัด เราจะสามารถทำให้เกิดการจ้างงานในต่างจังหวัดได้
ผมยกตัวอย่างรถเมล์ไฟฟ้า รถเมล์ไฟฟ้าไม่ยาว สี่ ปีสามารถทำได้เลย
ประเทศไทยมีพื้นฐานเพียงพออยู่แล้วมีความรู้มีบุคลากรที่มีคุณภาพ
ที่มีศักยภาพเพียงพออยู่แล้ว เฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลปริมณฑล
มีรถเมย์อยู่ประมาณ หมื่น คัน นะครับถ้าเราตีราคารถเมล์ไฟฟ้าคันละประมาณ สิบ ล้านบาท
ผมตีต่ำมากนะนะครับคันหนึ่งอาจจะขึ้นไปถึง สิบห้า หรือ ยี่สิบ ล้านบาท
แล้วแต่สเปคแต่ผมตีต่ำเพื่อให้คิดเลขง่าย
ถ้าเราคิดที่ สิบ ล้านบาทเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่น คัน คืออุตสาหกรรมที่มีมูลค่า หนึ่งแสนล้านบาท
บาทเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑล นะครับ
แล้วถ้าเราขยายการเติบโตของรถเมล์ไฟฟ้าออกไปยังต่างจังหวัดด้วย
เราไม่เคยเห็นรถเมย์ในต่างจังหวัดนะครับ
เดินทางจากอำเภอหนึ่งไปอำเภอหนึ่งในต่างจังหวัดเนี่ย
แทบไม่มีการเดินทางที่ถูกไม่มีการเดินทางที่ มีเวลาที่เป๊ะๆในการเดินทาง
คือความสะดวกสบายในการเดินทางในต่างจังหวัดเป็นปัญหาหลักมาก
ดังนั้นถ้าเราขยายรถเมล์ไฟฟ้าไปถึงต่างจังหวัดอีก นะครับ
ความต้องการก็จะมากกว่านี้อีกไม่ใช่แค่หนึ่งหมื่นคัน
เราเห็นว่าเอาตัวนี้ไปตั้งไว้ที่อีสานไปตั้งไว้ที่โคราชได้
เพราะมีฐานการผลิตที่ใกล้เคียงอยู่แล้ว
ส่งเสริมตัวนี้ให้เกิดขึ้นในประเทศไทย
ต่อไปไม่ต้องเอาเงินหนึ่งแสนล้านนี้ ไปซื้อรถรถเมล์ไฟฟ้าจากเมืองจีน

เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะครับเรากำลังพูดถึงเม็ดเงินหนึ่งแสนล้านบาทต่อปี
นี่ยังไม่รวมถึงอุตสาหกรรมต่อเนื่องที่จะเกิดขึ้นอีก
ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมมีรถมีรถเมย์มันก็ต้องมีกระจกมีแบตเตอรี่นะครับ
มีคนทำเหล็กคนทำอลูมิเนียมอะไรที่จะเกิด ที่ที่ปลายน้ำมากขึ้นไปอีกนะครับ
แล้วผมก็ต้องบอกว่าถ้าเราพูดถึงหนึ่งแสนล้านบาทที่เป็นตัวเลขกลมๆตัวนี้
ถ้าเราคิดสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คูณ หนึ่งจุดสาม เข้าไปมันไม่ใช่แค่หนึ่งแสนล้าน
เรากำลังพูดถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านด้วยซ้ำไป
นี่เฉพาะตัวเดียวที่เรามองเห็นว่าเราสามารถสร้างได้ถ้ารัฐมีวิสัยทัศน์
จริงแล้วใช้เงินไม่เยอะด้วยผมกำลังพูดถึงผมว่าสร้างอุตสาหกรรมนี้
ผมไม่แน่ใจนะยังไม่ได้กดตัวเลขอย่าง จริงจังนะครับ
แต่ผมคิดว่า สองหมื่น ล้านเราสร้างอุตสาหกรรมนี้ได้แล้ว
ขณะที่ภาคการเกษตร คุณจอมขวัญทราบไหมครับ
สนับสนุนราคาสินค้าในภาคการเกษตรปีละเท่าไหร่

แสนกว่าล้าน เฉพาะข้าวอย่างเดียว แปดหมื่น ล้าน
ในฤดูการ หกศูนย์หกหนึ่ง ยางพาราปีละ สองหมื่น ล้าน
ปาล์มปีที่แล้วทรัพย์สนับสนุนไป สามพัน กว่าล้าน
ถ้าเราเอาแสนกว่าล้านพวกนี้ตัดออกมาสักนิดเดียว

เอามาสร้างอุตสาหกรรมที่ทำให้เกิดการจ้างงาน
วิธีแบบเดียวกันนี้ส่งต่อไปที่อุตสาหกรรมอื่นได้อีก
ยกตัวอย่างอุตสาหกรรมเครื่องจักรการเกษตร นะครับ
ยางยางพาราเนี่ยนะครับ

เราจะได้น้ำยางดิบที่เป็นของเหลว
น้ำยางดิบราคาตลาดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสามสิบสี่ บาทต่อกิโล
ถ้าเราอยากจะให้เกษตรกรมีมูลค่าเพิ่มสูงได้
เราเอาผลิตเครื่องปั่น นะครับ

ที่จะทำแปรรูปจากน้ำยางดิบเป็นน้ำยางข้น
น้ำยางข้นกิโลละเท่าไหร่ทราบไหมฮะ

ตอนนี้น่าจะขึ้นไปถึง สามสิบห้า บาทแล้วบวกลบนิดหน่อย
เราจะเห็นได้เลยว่าแก็บตรงนี้อยู่ที่ ยี่สิบ บาท

ปัญหาคือประเทศไทยไม่มีเทคโนโลยีตัวนี้
ถ้าเราเอาเงินแทนที่จะสนับสนุนราคาสินค้าการเกษตร
แบ่งออกมา สามพัน ล้าน ห้าพัน ล้าน
มาสนับสนุนการสร้างเครื่องจักรตัวนี้ในประเทศไทย
แล้วเอาเครื่องจักรตัวนี้ไปให้ชุมชนเป็นเจ้าของชุมชนบริหาร
ได้แปรรูปจากน้ำยางสดเป็นน้ำยางข้นด้วยตัวเอง
มูลค่าเพิ่มอีก ยี่สิบ บาทเกิดที่ชุมชน

นี่จะเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนที่ถาวรมากขึ้น
กรณีแรกที่ผมยกตัวอย่างเรากำลังพูดถึง
การแก้ปัญหากรรมนาคม การแก้ปัญหาการไม่มีงานในต่างจังหวัด
กรณีที่สองเรากำลังพูดถึงการจ้างงานในชุมชน
การเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร
การทำให้เกษตรนะครับมีการแปรรูปที่เป็นเทคโนโลยีของเขาเองได้ในชุมชน
ทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องกลับมาอยู่ที่แนวคิดของพรรคอนาคตใหม่
เราไม่เชื่อว่าการมองประเทศไทยเป็นฐานการผลิตอย่างเดียว

เราติดอยู่กับกับดักความคิดแบบนี้มานานมาก
ว่าจะเป็นที่ดินไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ด้านภาษีเยอะแยะไปหมดเลย
ซึ่งค่าจ้างจากการรับจ้างผลิตมันน้อยมาก
แรงงานเป็นเท่ากี่เปอร์เซ็นต์ของราคาสมาร์ทโฟนตัวนี้ทราบไหมครับสามเปอร์เซ็นต์ สาม อืม

ดังนั้นการพัฒนาโดยปราศจากเทคโนโลยี

ไม่ทำให้ประเทศไทยรวยได้ไม่ทำให้คนไทยรวยได้
ขออนุญาตขัดจังหวะนิดเดียวเดี๋ยวช่วงหน้าเหลือเวลาน้อย

ตั้งแต่เปิดตัวพักมา
คือต้องบอกว่าเวลาคนเจอหน้าผมเนี่ยนะครับ

คนเจอหน้าผมเนี่ยเขาถามก่อนแก้รัฐมนุนเอาไง

ฉันก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันค่ะว่าเอ๊ะถามเรื่องเศรษฐกิจมันควรจะเขินไหมนะวันนี้นะคะ

ขอพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวขอกลับมาทั้งบวกเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็เรื่องที่ ดีแค่ไหนไม่ได้เป็นรัฐบาลก็เท่านั้นแหละ

มีอะไรดีสุดท้ายไม่ได้เป็นรัฐบาลดิฉันก็ไม่ต้องจำหรอกตอนไปกากบาทพรรคอนาคตใหม่
ก็ไม่ต้องจำเหมือนกันป่ะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเหลือเวลาสั้นที่พูดมาทั้งหมดนี้คือเดียนไม่ค่อยคุ้นภาพ
คุณผู้ชมอาจจะคุ้นก็ได้นะคะแต่ส่วนตัวดิฉันไม่ค่อยคุ้นภาพที่คุณธนากร
จะมาพูดเรื่องเศรษฐกิจปากท้องเท่าไหร่ตอนอาจารย์ปิยบุตรก็ยิ่งไม่คุ้นใหญ่เลยนะคะ
ที่พูดมาทั้งหมดนี้ดิฉันได้อารมณ์เดียวกับตอนที่คุณหญิงสุดารัตน์มาเมื่อสองวันก่อน
ไม่ต้องจำก็ได้มั้งคะเพราะยังไงพักนี้ไม่ได้เป็นรัฐบาลหรอกค่ะ
ผมก็ต้องบอกว่า พรรคอนาคตใหม่นะครับตั้งขึ้นมาเพื่อจะทำการการเมืองระยะยาว
เราไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อการเลือกตั้งครั้งใดครั้งหนึ่ง
พรรคอนาคตใหม่ต้องการที่จะมีอำนาจเพื่อเข้าไปเปลี่ยนแปลง
นั่นคือความตั้งใจของเราไม่ได้เพื่อส่งสอสอคนใดคนหนึ่งเข้าสภา
ไม่ได้เพื่อส่งธนทรเป็นนายกรัฐมนตรี แต่พรรคอนาคตใหม่ต้องมีสสในสภา
ธนทรต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อนำการเปลี่ยนแปลงที่เราฝันถึงมาทำให้เป็นจริงให้ได้
ดังนั้นแน่นอนที่สุดเริ่มตั้งแต่ครั้งนี้เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะต้องเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
รวมถึงครั้งต่อๆไปด้วย เราไม่คิดว่า ยี่สิบสี่ มีนาจะสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
นำประชาธิปไตยกลับเข้ามาสร้างสังคมที่เท่าเทียมเป็นธรรมคนทุกคนเสมอภาคกัน
ได้ภายในการเลือกตั้งครั้งเดียว เราคิดว่านี่เป็นการเดินทางมากกว่า
ดังนั้นผมจะไม่โกหกพี่น้องประชาชน ไม่สร้างความคาดหวังที่ผิดๆ
พรรคอนาคตใหม่คือการเดินทาง ยี่สิบสี่ มีนาคมเป็นจุดเริ่มต้น ไม่ใช่จุดจบ
คุณธนทรเผื่อใจเอาไว้ไหมคะว่า ตอนนี้แฟนคลับของอนาคตใหม่
ว่าจะเป็นแฟนคลับที่ตัวหัวหน้าพักเลขาโคศกหรือสมาชิกท่านอื่นเนี่ย
มันไม่ได้การันตีว่าคะแนนจริงมันจะเป็นแบบนั้นนะคะ
ไม่ห่วงเลยเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ห่วงเพราะว่าเราทำงานอย่างหนักแน่น
วิธีการจะเปลี่ยนกระแสเป็นคะแนนทำยังไง
ไปพบปะกับเขาไปมองตากันไปจับไม้จับมือไปนั่งพูดกัน
ให้เขาเห็นถึงความจริงใจให้เขาเห็นถึงความตั้งใจของเรา
ถ้าเขาเห็นความจริงใจของเราเขาเห็นความตั้งใจของเรา
แล้วเขาจะรู้ว่าเราพูดจริงเราตั้งใจจริง
คิดว่าคนที่เลือกตั้งมาแล้วหลายครั้งจะเลือกอนาคตใหม่ไหมคะ?
ด้วยท่วงทำนองท่าทีแบบนี้
เราเห็นเยอะแยะเลยนะครับว่าว่าคนที่มาฟัง
สมมุติเวลาเราไปจัดเวทีปลาใสในต่างจังหวัดเนี่ย
นะครับก็มีตั้งแต่กลุ่มคนที่เป็นคนวัยรุ่น คนวัยทำงาน
แล้วก็คนวัยเกษียณอายุแล้ว
เราเห็นเลยว่ามีคนหลากหลายไม่ได้มีเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง นะครับ
โดยบุคลิกคุณธนทรถ้าย้อนกลับไปดูตามประวัติที่ออกมาตามสื่อต่างๆ
คือเป็นคนสายเข้มมากกับชีวิตในทุกช่วง
มาถึงตอนนี้เอาจริงตอนนี้รู้สึกยังไงกับตัวเองที่ต้องทำ
บางทีก็สลังเฮบางทีมินิฮาร์ด บางทีต้องเล่นกับฟ้า
บางทีคนอยากทาครีมกันแดดให้
ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องการทำอะไรพวกนี้
คืออย่างนี้ผมต้องบอกก่อน ผมเนี่ยเป็น จะเรียกยังไงนะ
คือทำอะไรมันตั้งใจอะ นึกออกไหมทำอะไรมันตั้งใจแล้วมันทำสุดอะนะฮะ
แล้วก็เป็นคนที่พูดตรงก็ ไม่ใช่เป็นคนตลกอะ
อย่างคุณจอมขวัญอาจจะเป็นคนตลกถูกไหมแต่ผมเนี่ยไม่ใช่คนตลก
หน้าที่การงานดิฉันด้วยค่ะ ดิฉันไม่ใช่คนตลกค่ะคือแบบหมายความว่า
โอเคแต่หมายความว่าเป็นคนหัวเราะง่ายหรืออะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ผมเนี่ยไม่ค่อย คือคือ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่แน่ๆใช่ไหมคะ ดังนั้นก็อาจจะต้องขอ
โทษทุกคนนะครับที่จะคิดว่าผมจะให้ผมมาทำอะไร อย่างเงี้ยมันก็ นี่ทำได้เยอะแล้วเหรอคะ คุณอภิสิทธิ์ยังมาไม่ถึงเบอร์นี้เลยนะคะ นะฮะนะฮะดังนั้น
คือเป็นคนซีเรียสกับชีวิตเป็นคนซีเรียสกับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย
เวลาทำอะไรก็จะตั้งใจทำเต็มที่นะฮะ
ดังนั้นเวลาดูเนี่ยอาจจะดูข้างนอกเป็นคนขึงขังจริงจัง

เพียงแต่เวลาทำพอมันขึงขังจริงจัง
มันอาจจะทำให้ให้เราดูเป็นอย่างนั้นนะ

แต่รู้ไหมว่าในทางกลับกันสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ มันน่าหมั่นไส้นะ รู้ไหมคะ?
ก็อย่างที่บอกมันไม่มีอะไรมากกว่าการที่ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ
ถึงความจริงใจของพวกเราในการทำงานเราไม่มีวาระแอบแฝงไม่มีวาระซ่อนเล้น
สิ่งที่เราอยากทำสิ่งที่เราอยากเห็นประเทศไทยเป็นเราพูดอย่างนั้นพูดอย่างที่เราคิดตลอด
ถ้ามีอำนาจก็จะทำอย่างที่พูดเดินไปอย่างนี้ตรงไปตรงมาให้ประชาชนเป็นคนตัดสิน
จะไม่มีอะไรเปลี่ยนคุณธนทรและพักอนาคตใหม่ได้เลยเหรอคะเมื่อเข้าไปอยู่ในบริบทจริงแล้วอะค่ะ
ก็ เอาอย่างนี้ละกันผมก็ เชื่อมั่นนะครับในความศรัทธาของผู้นำพรรคอนาคตใหม่
ผมก็เชื่อมั่นในความศรัทธาของสมาชิกพรรคนะครับที่เราเห็นเราโตมาได้ที่นี่ขนาดนี้นะครับ
เราไม่ได้ไปซื้อสอสอที่ไหนมาเราไม่ได้ไปซื้อหัวคะแนนมันเกิดขึ้นอย่างออร์แกนิก
หรือเกิดขึ้นอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ นี่คือพื้นที่ที่รวมตัวกันของคนที่มี
ความฝันแบบเดียวกัน นะครับดังนั้นผมเชื่อว่าความสัมพันธ์
ระหว่างคนในพรรคมันแข็งแกร่ง อืม อย่างน้อยจนถึงวันเลือกตั้ง
ไม่มีคุกสำหรับธนาธรแน่ๆ เพราะว่านัดอีกทีหลังเลือกตั้ง นะคะ ไม่มี
ยังไงเราได้เจอกันอีกครั้งกับตัวคุณธนาธรเนี่ยในไทยรัฐดีเบตเวทีใหญ่สุดท้ายก่อนกากบาท ยี่สิบสี่มีนาคมครับผม

หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีเบตนะคะเป็นวงภาคกลาง
แล้วบอกเลยว่าโดยความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยน้ำหนักน่าจะไปทางการเมืองค่อนข้างมาก
บรรยากาศจะเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบใครจะออกมาให้ความเห็นอะไรขึ้นไม่รู้
แต่พรุ่งนี้ดีเบตยังไงเราต้องพูดว่าทิศทางการเมืองหลังยุบไทยรักษาชาติคำ
คือว่าคนในวงการการเมืองประเมินว่า ยี่สิบสี่ มีนาคม มันจะเป็นอย่างที่เราคิดว่ามันจะเป็นหรือเปล่า